ถ้าใครไม่ได้เห็นจะได้เห็นก็คราวนี้นะคะ
อะไปดูก่อนไปดูก่อน
แต่คนที่ถ่ายคลิปบอกว่าให้อารมณ์และความรู้สึกเหมือนโดนด่าตลอดทางเลยค่ะ
ด่ายังไงไม่ให้เปลืองแรงด่าแบบนี้ค่ะ อืม

คือปกติเวลาเราไม่พอใจ

ขับช้าแล้วคุณอยู่ขวาตะโกนด่ากันโอ้ยเปลืองแรงเปลืองลมในคอ
แสบคออีกเจ็บคออีกนะไม่ต้องไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องบีบแตรด้วยเปลืองเสียงแตรแบบนี้เลยค่ะ
สัญญาณแน่สันดาลแย่แช่ช้าแช่ขวา
ซ้ายว่างมึงเข้าบ้างก็ได้ต้องรอให้เขาด่าก่อนหรือไงคะ
ให้รถไวไปก่อนค่ะมารยาทค่ะอย่าเห็นแก่ตัวค่ะ
ทราบแล้วเปลี่ยนนะคะช่วยเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยนะคะ

คนที่เขานำมาโพสต์เนี่ยก็บอกว่าจับแท้ล่ะ
ขับรถตามแล้วเหมือนโดนด่าตลอดทางเลยนะคะหัวเราะฮ่า
จริงแล้วเนี่ยคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาบอกว่า
เขาไม่ได้ไปมีเรื่องหรือว่ากระทบกระทั่งกับรถกระบะคันนั้นนะ
แต่เห็นแล้วมันอะไรนะแปลกตัว
สอนตอนแรกมองไกลเห็นไม่ชัดพยายามขับรถเข้าไปใกล้

ถ่ายจนกระทั่งจบความได้ความว่าอ๋อ
คือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะขับช้าเนี่ย
คุณอย่าขับขวาให้ไปอยู่ซ้าย

ชาวเน็ตที่เห็นอ้าวเสียงแตกฮะ
เสียงแตกบางคนก็บอกว่าถูกใจสิ่งนี้
ไม่ต้องเปลืองแรงในการด่าไม่ต้องเปลืองแรงในการต่อว่า
ไม่เสี่ยงต่อการทะเลาวิวาสบนถนนด้วย
แต่บางคนบอกว่าไม่ถูกใจสิ่งนี้

มันแยงตานะคะมันแยงตาคันที่เขาตามหลังมา
แล้วอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้

ถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบเรื่องของบทกฎหมายต่าง

ผิดกฎหมายค่ะเพราะมีการดัดแปลงรถส่วนบุคคล
การตกแต่งไฟหน้าหรือไฟท้ายที่มีสีแบบนี้

มีความผิดตามพรบรถยนต์ปีพุทธศักราช
โทษปรับสูงสุดไม่เกิน สองพัน บาทนะคะ

แต่ทีนี้ก็ต้องไปดูเรื่องข้อกฎหมายด้วย
ว่าทำผิดกฎหมายไหมนะคะ ใช่